ผู้สาวขาเลาะโด่งดังไปทั่วเลยนะคะ
ทุกคนพูดถึงแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เองก็ต้องพูดถึง
แต่ก็พูดในแง่เรื่องของการแต่งกายเรื่องของท่าเต้นบ้างอะไรบ้างนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหมีคนตำรวจทั้งในทั้งนอก

เพราะว่าคนแห่ไปดูกันเยอะ
ถามเจ้าตัวว่ารู้สึกน้อยใจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า

ก็เตรียมที่จะปรับปรุงเรื่องของการแต่งกายไม่ให้โป๊ค่ะ
ผมว่ายิ่งคนพูดถึงยิ่งเป็นข่าวเธอก็ยิ่งดังนะ

คือใครก็ตามที่นายกพูดถึงเนี่ยแหม
คนที่ไม่รู้จักก็ต้องไปหาดูแล้วแหละว่าเอ๊ะ

นี่ก็เป็นคอนเสิร์ตที่สนามโรงเรียนบ้านห้วยไซในอำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ
แฟนเพลงของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังลำไยหายทองคำเนี่ยแห่กันมาดูกันแน่นขนาดเลย
ซึ่งมีตำรวจภูทรนายงทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบรวมถึงอาสาสมัคร ยืนตรวจค้นประตูทางเข้าอย่างเข้มงวด
ดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดเพราะว่าคนมีจำนวนมาก
ลำไยหายทองคำเจ้าของเพลงผู้สาวขาล้อก็บอกเลยว่า
รู้นะว่ามีหลายฝ่ายพูดถึงเรื่องการแต่งกายพูดถึงเรื่องท่าเต้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย ครับ
เขาบอกเขากำลังปรับปรุงอยู่ไม่ได้ไม่พอใจไม่ได้โกรธเครื่องไม่ได้น้อยใจอะไร
เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะที่ผ่านมาก็ติดตามข่าวสารอยู่นะ
โดยเฉพาะกรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เธอก็ติดตามเหมือนกัน
พอถามว่ารู้สึกยังไงว่านายกพูดถึงใช่ไหม
เธอก็บอกว่ารู้สึกว่าท่านนายกเป็นคนตลก

เมื่อก่อนจำได้ไหมมีแฮชแท็กว่านายกประยุทธ์เป็นคน
ลกนายกเป็นคนตลกแล้วรู้สึกว่าท่านเป็นคนตลก
แต่ว่าเมื่อถูกท้วงติงมาก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับปรุงเรื่องการแต่งตัว
รวมถึงไม่ได้มีผลกระทบใดกับงานแสดงคอนเสิร์ตของเธอด้วย
ไม่ไม่ค่ะแต่ว่าปกติเนี่ยหนูก็ติดตามอยู่แล้วเพราะว่านายกเป็นคนตลก
ฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหม จะฝากอะไรถึง เอฟ ซี ไหม คะ ค่ะก็อ่าอยากอ่าสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่เป็นเยาวชนหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะอยากให้จะเลือกเสพแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ด้านบวกนะคนเรามันมีสองด้านเสมอทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีเหรียญก็จะมีสองด้านนะคะ ก็คือสำหรับลำไยเองเนี่ยก็คือบนเวทีก็คือการแสดงนะคะอ่าก็ให้เลือกเสพแต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นหนึ่งคุณทัศนัย
คือหลายคนมาดูก็อยากมาดูพูดตรงความเซ็กซี่ของเธอถูกไหม

แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเธอแต่งตัวมิดชิดขึ้น
โป๊น้อยลงหรือว่าดูรัดกลุ่มมากขึ้นเนี่ย
ค่าตัวจะลดหรือเปล่าล่ะ ใช่ไหม เรื่องนี้ลำไยก็ตอบนะบอกว่า นั่นสิฮะ อ่า
ไม่ทราบค่ะ ส่วนตัวผู้จัดการดูแลทุกอย่างค่ะ
ก็ยอมปรับปรุงตามคำแนะนำของท่านนายกนะครับ